นะฮะเอาแป้งโรยครับพี่แป้งโรยครับ

แม่เห็นอะไรหน่อยไม่ได้
เป็นต้นไม้ปั๊บนี่เอา แป้งโรยตลอดเลยนะ ใช่

ช่วงนี้ลมพายุเข้ามาฝนตกเยอะนะครับอาจจะส่งผลได้การจราจรการจราจรแบบนี้
อาจจะโอ้โหพอลมพัดมาอาจจะแบบหักไปแล้วก็กีดขวางการจราจรได้ นะครับครับ
อาจจะไป โดนพวกเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของกระแสไฟฟ้าในพื้นที่ได้
อย่างนี้ต้องมาช่วยตัดกิ่งออกซะหน่อยนะครับจะได้เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าสภาพอากาศแปรปวนเหลือเกินนะครับปีนี้เนี่ยถือว่าอากาศแปรปวนนะครับ
ถ้าหากเราเราจะเปรียบเทียบแล้วก็เตรียมรับมือเนี่ยลืมความเป็นสภาพอากาศเมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมาไปเลยนะครับ
ปกติเนี่ยตอนนี้เนี่ย จุดที่จะต้องระวังจุดที่ต้องมีข่าวน้ำท่วมหลักก็จะเป็นภาคเหนือ
เราจะได้ยินข่าวแม่น้ำยมแม่น้ำต่างน้ำเพิ่มขึ้นระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเกิดดินโครน
ตอนนี้ไม่ค่อยมีนะครับแต่ไปหนักภาคอีสานหนักที่ลาวส่วนใหญ่นะครับ
ปกติก็จะเป็นฝั่งพม่าที่โดนซะส่วนใหญ่ปีนี้ภาคเหนือค่อนข้างมี
ตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยยังไม่ถึงวิกฤตในหลายพื้นที่นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยน่าจับตานะครับน่าจับตาเพราะว่า เดี๋ยวกำลังจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นที่ต้องเตรียมรับมือนะครับ
โดยเฉพาะช่วงเดือนหน้าจะเป็นช่วงเดือนที่ทั่วโลก
มีหิมะตกแล้วนะครับกลางฤดูร้อนเป็นที่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน
คุณผู้ชมนี่คือการตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝนในเช้าวันนี้นะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมดูภาพนี้ดีตอนนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่
ไปเกาะกลุ่มกันอยู่ในแถวบริเวณตามแนวชายฝั่งของประเทศจีน
ฝั่งตะวันออกนะครับซึ่งในประเทศไทยของเราเองก็มีกลุ่มฝน
กลุ่มนะครับที่มีเข้ามาปกคลุมโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออก
เช่นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่เช้านี้ก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบน
ดังภาพที่ปรากฏนะครับดังนั้นจุดที่มีโอกาสเกิดฝนและใครที่จะออกจากบ้าน
ฟังดีนะครับก็ประกอบไปด้วยดังนี้หนึ่งจังหวัดลบบุรี
นครราชศรีมาน้องคายบึงกาลสกลนครนครพนม
กาลสินมหาสารคามร้อยเอ็ดยะโสธรมุกดาหาร
นี่คือพื้นที่ที่มีกลุ่มฝนอยู่ตอนนี้นะครับ
ส่วนภาคใต้กลุ่มฝนนั้นส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในทะเลซะส่วนใหญ่
จึงยังไม่ค่อยมีบทบาทแต่ว่าอีกสักครู่หนึ่งอาจจะมีกลุ่มฝนเริ่ม
ทยอยเข้ามาตกในพื้นที่บ้างโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัด
ภูเก็ตกระบี่แบบนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูภาพต่อไปครับ
ซึ่งภาพภาพนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการ
เปลี่ยนแปลงของกลุ่มฝนนะครับที่เข้ามามีบทบาทในพื้นที่ประเทศ
ของเรานี่คือการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ฝนเมื่อวานนี้นะครับจะ
สังเกตว่ากลุ่มฝนเนี่ยมีการเขยิบ ขึ้นไปบริเวณทางตอนบนนะครับ
โดยปัจจัยก็คือเป็นพายุลูกที่เห็นนี่แหละครับ
พายุลูกนี้นะครับมีการเคลื่อนที่เข้าไปในบริเวณ
มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแล้วก็กำลังจะค่อยเคลื่อนที่เข้าสู่ญี่ปุ่นนะครับ
สำคัญมีพายุอีกสามลูกคุณผู้ชมครับก่อตัวแถวบริเวณฝั่งอเมริกานะครับ
ตอนนี้มุ่งหน้ามาบริเวณฝั่งเอเชียนะครับ
ซึ่งนี่ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่แปลกเช่นเดียวกันนะครับที่ต้องจับตาต่อไป
แน่นอนครับปัจจัยที่ทำให้เกิดลมแรงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
คือพายุที่ก่อตัวขึ้นแถวไต้หวันตอนนี้ก็ค่อยสลายตัวไปแล้วนะครับ
กระแสลมในประเทศไทยก็จะทำให้ลมแรงคลื่นแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวภาพต่อไปนี่เป็นภาพที่เดี๋ยวย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับ
เป็นภาพที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันก็คือเรื่องของการก่อตัวของหิมะนะครับ
ตอนนี้เป็นฤดูร้อนนะครับ ซึ่งขณะนี้เองเนี่ยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีฟ้าๆเนี่ยคือจุดที่มีหิมะตกแล้วนะครับ
ตอนนี้นั่นก็หมายความว่าความเย็นเริ่มมาแล้วนะครับ
การที่มีความเย็นมาแบบนี้และมีกระแสลมที่มาจากฝั่งตะวันตกนะครับ
ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือมีอากาศที่จะแห้งกว่าปกติ
อากาศแห้งแบบนี้โอกาสการก่อตัวของฝนก็จะมีโอกาสค่อนข้างน้อยนะครับ
ดังนั้นนั่นหมายความว่าปีนี้ฝนในบริเวณปีกตะวันตกอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับฝั่งตะวันออกที่ต้องเตรียมรับมืออย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือคลื่นนะครับก็จะพบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยคลื่นจะอ่อนกำลังลงนะครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าพายุลูกต่อไปที่จะเข้ามามีบทบาทนั้นก็จะไม่ส่งต่อผลต่อสถานการณ์คลื่นมากนัก
แต่คลื่นจะไปหนักแถวบริเวณทางตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับ
ต่อไปเดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ฝนฝนในวันนี้เนี่ยยังคงมีการตกคล้ายกับเมื่อวานนะครับ
ก็คือลักษณะการตกก็คือตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปโอกาสการเกิดฝนก็จะเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะบริเวณตามแนวธาตุต่างๆกรุงเทพมหานครภาคใต้ ฝั่งอันดามัน บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ส่วนใหญ่หลักก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแหละภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบน

วันนี้เหนือตอนเหนือกับอีสานเนี่ยฝนจะเริ่มลดลงนะครับแต่ว่าตอนตอนกลางกับตอนล่างเนี่ยฝนยังเยอะอยู่
จะไปลดลงอีกทีหนึ่งก็คือช่วงหลังวันที่สองเป็นต้นไป
พอวันที่ห้าก็เตรียมรับมืออีกรอบหนึ่ง

ดังนั้นเตรียมตัวดี
กลางเดือนหน้ามีลุ้นว่าอาจจะต้องเจอเรื่องของฝนที่ตกหนัก
แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อ

เดี๋ยวผมขอตัดต้นไม้ของผมก่อนแล้วกัน
นี่ โอเคครับพี่ครับ ระวัง